จากที่เมื่อวานนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มตัวผู้ต้องหา
ซึ่งเบื้องต้นก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านซึ่งก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนหน้านี้
บริเวณที่ห้องประชุมซึ่งมีการพาลูกบ้านไปเกณฑ์ทหารกันแบบพอดิบพอดี
วันนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของหลักฐานกันบ้างเพราะว่าคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปส่งให้แพทย์ตรวจร่างกายแล้วนะครับ
หนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คืออาการอันทะบวมของผู้ใหญ่บ้านคนนี้
เพราะว่าตอนที่น้องสโหน่ยังมีชีวิตอยู่เคยเล่าให้กับคนที่บ้านฟังว่า ตอนต่อสู้ขัดขืนเนี่ยใช้มือบีบอัณฑะของคนร้ายด้วยนะครับ
ล่าสุดครับคุณผู้ชมนายกฤติเดชระเวงวันผู้ต้องหาในคดีฆ่าน้องสโหนถูกตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพยาบาลกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เพื่อให้แพทย์นั้นตรวจลูกอัณฑะ หลังเจ้าตัวเนี่ยเคยให้การบอกว่ามีอาการอัณฑะบวม ซึ่งก็เกิดขึ้นเป็นประจำ
และนี่เป็นหลักฐานอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าน้องสโหน่นั้นเล่าให้แม่ฟังตอนที่อยู่โรงพยาบาลตอนที่ยังไม่เสียชีวิตนะครับ
น้องสโหน่บอกว่าได้ต่อสู้กับคนร้ายแล้วก็ใช้ปากกัดที่นิ้วมือใช้เล็บขีดข่วนตามร่างกายคนร้ายและยังใช้มือเนี่ยบีบอัณฑะคนร้ายด้วย
ในวันนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากมารุมดูตัวผู้ต้องหาจนแน่นขนาดอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
เพื่อให้แพทย์ได้ใช้เวลาตรวจร่างกายของผู้ต้องหาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาที ก่อนจะนำตัวขึ้นรถสายตรวจกลับทันทีครับ
ณขณะนี้นายกฤติเดชนั้นยังคงยืนยันความบริสุทธิ์นะครับ
บอกว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือทำร้ายน้องสโหน่
ขณะที่รองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกมลาไสยเจ้าของคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจโทประพลภูจอมนินบอกว่า
มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
แม้ผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธก็ตาม
หลังจากนี้ตำรวจก็จะนำตัวในกฤติเดชนั้นไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์
ส่วนจะประกันตัวได้หรือไม่ก็เป็นดุลพินิษฐ์ของศาล
หลังจากที่เมื่อวานนี้ในเบื้องต้นคือคัดค้านการประกันตัวนะครับ